ตอนนี้หลายคนบอกว่าไม่ว่าใบขับขี่จะหมดอายุ
หรือใครที่จะไปทำใบขับขี่ใหม่

เพราะมันจะมีกลุ่มที่บอกว่ามาจากขนส่ง
นี่ไม่ต้องสอบสอบมันยากใช่ไหม
เอางี้จ่ายตังค์มาเดี๋ยวออกใบให้

แต่พอถึงเวลาเฮ้ยทำไมเขาเลื่อนจังเลื่อนจังแล้วใบขับขี่
มันก็ยังไม่ได้สุดท้ายอ้าวโดนหลอกซะแล้วค่ะ
คุณผู้ชมลองไปดูเพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ย

เขาเถียงอะไรกัน โอ้เขาเถียงกับเจ้าหน้าที่นะฮะเขาบอกเอานี่ไงก็เดี๋ยวเอาเงิน สองพันห้าร้อย เนี่ยไปส่งให้พี่อีกคนนึง
หน้าที่ก็ถามพี่คนไหน
วิธีการหลอกลวงของผู้หญิงคนนี้ทำยังไง
ไปเรียนขับรถเพราะมันเป็นโรงเรียนสอนขับรถ
จริงก็หลายคนก็รู้จักเพราะค่อนข้างมีชื่อเหมือนกันนะคะ
แล้วแอบอ้างว่าตัวเองเป็นเจ้าหน้าที่ของสำนักงานขนส่ง
แล้วก็จะเรียกเงินอย่างเช่นถ้าคุณน้ำแข็งบอกว่าจะไปเรียนขับรถ

พอเรียกเงินเสร็จเดี๋ยวเขาจะพาคุณไปสอบ
นี่แหละค่ะแล้วผู้หญิงคนนี้เนี่ยก็คือนางสาวสุพรัชทองสุกอายุสามสิบเอ็ดปี
หลังจากถูกแอบอ้างเนี่ยอาจอ้างว่าเป็นตัวเองเป็นเจ้าหน้าที่
ซึ่งคุณรู้ไหมไอ้โรงเรียนพี่มายสอนขับรถตรงนี้
อยู่ห่างจากสำนักงานขนส่งเพียงแค่สามร้อยเมตร
คืออยู่ใกล้มากแต่ตัวเองยังกล้าแอบอ้างได้
ตำรวจขนส่งตัวจริงก็เลยพยายามเค้นสอบ
แต่เจ้าตัวไม่ยอมรับนะคะผู้เสียหายเขาให้ข้อมูล
บอกว่าผู้เสียหายคือคุณพาวินีนะคะ
ว่าเธอกับเพื่อนเองอีกคนนึงนะคะ
มาเรียนขับรถที่นี่ค่ะสามวันก่อน
ตัวทางด้านผู้ก่อเหตุนางสาวสุภรัตน์เนี่ยมาบอกว่า

แนะนำโปรโมชั่นพิเศษทั้งค่าเรียนแล้วก็รับใบขับขี่ได้เลย
ราคาที่ต้องจ่ายเพียงแค่ สองพันห้าร้อย
จากราคาจริง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
เอ้าถ้ามันลดเยอะขนาดนี้เป็นคุณคุณสนใจไหมล่ะ สนใจ
ก็กำลังสนใจว่าฉันจะเรียนด้วย
ฉันอยากได้ใบขับขี่เร็วด้วย
แล้วมันถูกไงก็เลยตัดสินใจยอม
ยอมที่จะจ่ายเงินไปผู้เสียหายกับเพื่อน

ก็จ่ายไปแล้วห้าพันพอนัดมาสอบขับรถค่ะ
ผู้ก่อเหตุก็อ้างว่าคนยังไม่มาครบสิบคนเลย
เอาอย่างนี้เดี๋ยวเลื่อนออกไปก่อน ครับ
แต่เธอก็งงว่าเอ้าแล้วเอ็มมีคนอื่นที่เรียนขับรถกันอยู่
ก็เลยเดินเข้าไปสอบถามเจ้าหน้าที่ตัวจริง

เขาก็เรียนก็เลยงงว่าทำไมถึงบอกยังมาไม่ครบสิบคน
นางสาวสุภรัตน์คนก่อเหตุเนี่ยก็บอกว่า
ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ขนส่งและไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่โรงเรียนสอนขับรถด้วย
พอรู้ข้อมูลมาแบบนี้จากเจ้าหน้าที่คนอื่น
ก็เลยงงแล้วคิดแล้วว่าโดนหลอกแล้วแน่
และเจ้าหน้าที่ขนส่งตัวจริงก็เลยนำตัวผู้ก่อเหตุ
ไปส่งให้ทางด้านหัวหน้าสำนักงานขนส่งนครราชสีมาสาขาพิมายค่ะ
แล้วก็พาตัวไปโรงพักอย่างที่เห็นนั่นแหละค่ะ

สอบถามไปที่หัวหน้าสำนักงานขนส่งนครราชสีมานะคะคุณดารุณีชูประทีป
บอกแบบนี้บอกว่าเรื่องอะก็มันมาแดง
มันแดงเพราะผู้เสียหายเขาไปเรียนไง
พอไปถึงสถานที่ที่นัดหมายกันไปเรียนเนี่ย
จะเรียนสอบขับรถเอ้าแล้วทำไมถึงไม่ได้เรียน
ก็เลยงงว่าโรงเรียนมาเรียกเก็บเงินเพิ่ม
ที่จริงเธอบอกว่าเธอจ่ายห้าพันไปกับตัวผู้ก่อเหตุแล้ว

เพราะโรงเรียนเขาไม่ได้เอาไปแอบอ้างเอาไปเก็บเงินใครมาก่อน

ทีนี้โรงเรียนก็เลยมาถึงบางอ้อว่าอ้าวสรุปทั้งสองท่านน่าจะไปถูก
นางสาวสุภรัฐคนผู้ก่อเหตุนี่แหละหลอกมาค่ะ
ตำรวจก็เลยเรียกนางสาวสุพรัตน์เนี่ยนะคะ
ผู้ถูกกล่าวหาแล้วก็ผู้เสียหายทั้งสองคนค่ะที่จ่ายเงินไป

เจ้าตัวเองก็ยอมรับนะว่าหลอกลวงผู้เสียหายจริงค่ะ
คืนเงินให้ตามจำนวนก็เลยมีการถอนแจ้งความกันไป
แต่ตำรวจเนี่ยเขาต้องถ่ายรูปทำประวัติเอาไว้ก่อนที่จะปล่อยตัวกลับ
เพราะเดี๋ยวกลัวว่าจะไปก่อเหตุแบบนี้อีก
ถ้าเกิดว่ามีใครมาแจ้งความเพิ่มเติม ครั้งหน้ายังไงครับ
ก็คงจะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายอีกนะคะ
แล้วก็ต้องย้อนกลับไปดูนะว่ามีประวัติแบบนี้หรือเปล่า

ถ้าเกิดว่าเท่าที่ฟังเนี่ยสุภรัตน์ก็ไม่ได้มีส่วนอะไรเกี่ยวข้องกับ
โรงเรียนสอนขับรถไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับขนส่งหรืออะไรใดเลย
แล้วคำให้การก็ยังแปลกนะอ้างไปถึงอีกคนนึง

ต้องดูนะว่าทำเป็นขบวนการอีกหรือเปล่า
แต่ไอ้ที่น่าสงสัยของดิฉันคือแล้วเขาไปติดต่อผู้เสียหายทั้งสองคนวิธีไหนยังไง

อาจจะมีคนลงเฟซบอกว่าอยากเรียนขับรถอะไรแบบนี้
สุภรัฐก็เลยอ๋ออยากเรียนใช่ไหมได้ทีเลย